คุณผู้ชมคะเราไปเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้หลายพื้นที่ตอนนี้ได้สัมผัสอากาศเย็นก็จริง
แต่อุบลเย็นเหมือนกันแต่ว่าเย็นน้ำค่ะ
เพราะว่าน้ำเนี่ยบางจุดเนี่ยสองเมตรกว่าบางจุดท่วมหัว
แล้วน้ำไม่ลงเลยนะคะเพราะว่าเป็นน้ำจากแม่น้ำมูลที่ไหลเข้าท่วม
ตอนนี้เนี่ยภาคเอกชนและภาครัฐก็เร่งหาทางช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าอะไรพายุเซินกากำลังจะมา ครับ
นี่ของเก่ายังท่วมหนักขนาดนี้แล้วของใหม่มาเติมเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปเกาะติดภารกิจการทำงานของเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยที่อุบลราชธานี
เอาอาหารเอาน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค
แจกให้กับชาวบ้านในเขตอำเภอเมืองอำเภอเขื่องในแล้วก็วารินชำราบ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำจากแม่น้ำมูลไหลเข้าท่วมอย่างหนักเลยค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยชาวบ้านได้รับการประสานจากชาวบ้านในหมู่บ้านทัพไทย
บานคูเดือแล้วก็บ้านท่าเสด็จด้วยบอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้เลย
ช่วยนำอาหารปรุงสุกเข้าไปให้ชาวบ้านหน่อยได้ไหม
ทีมข่าวกับกู้ภัยนั่งเรือไปเลยค่ะ
นี่คือหมู่บ้านทัพไทยหมู่ที่เจ็ดนะคะ
บอกบางจุดน้ำท่วมมิดหัวแล้วค่ะ

แต่ชาวบ้านหลายคนยังไม่ได้อบพยพออกมา
ก่อนหน้านี้หลายคนจะได้ยินคำพูดของคุณบินเนาะ
ที่บอกว่าคือถ้ามันอยู่ไม่ได้แล้วที่ชั้นสองเนี่ยออกมาเถอะ
คือทรัพย์สินหาใหม่ได้แต่ชีวิตสำคัญที่สุด

มันก็มีคนที่มันจิตใจอะเนาะไปตามงัดบ้านงัดเรือนงัดเอาทรัพย์สินของ

ต้องตัดเท่านั้นนะคะแล้วแปลว่าชาวบ้านตรงนั้น

จังหวะที่ทีมงานเข้าไปถึงเป็นช่วงเที่ยงนะคะ
ชาวบ้านเขาก็อุ้ยขอบคุณขอบอกขอบใจเจ้าหน้าที่และทีมข่าว
แล้วเขาบอกว่าเออไหนก็มีกล้องมีทีวีมา

จะออกไปบอกไปขอความช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยค่ะ

ก็เขาต้องเฝ้าของเขานำนะครับ
เหตุผลที่เฮาต้องอยู่จังซี่เพราะอิหยังคะ
ต้องรักษาสิ่งของเอาไว้นะเพราะว่ามัน

ก็ระมัดระวังช่วยกันนะครับ
มีตำรวจนำมาลาดตระเวนหยังอยู่บ่มี

นี่ค่ะคือชาวบ้านถูกตัดขาดจริงค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไม่ใช่แค่คนหรอกค่ะที่เดือดร้อน
ไก่งวงไก่ธรรมดาเป็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
นี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันนะปกติอยู่แต่พื้นดิน
วันนี้จะให้อยู่พื้นน้ำตลอดเวลาก็ไม่ไหว

โอ้โหนี่นาทีชีวิตของเป็ดของไก่เลยแหละ

ต้องขึ้นหลังคาบ้านเท่านั้นค่ะนี่ดูสิ

มันมีที่ไหนบ้างไม่ได้ที่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้อะ

คือเป็ดขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านเพราะน้ำมันท่วมฮะ
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าจริงนอกจากหนีงูแล้ว

หมาก็เหมือนกันนี่บนโต๊ะก็ต้องขึ้น

หมาสีดำตัวนี้เป็นหมาแม่ลูกอ่อนนะคุณ
มันก็กล้ากลัวกลัวอยากได้รับความช่วยเหลือแหละ

พอกู้ภัยรู้ว่ามีลูกหมาอยู่นี่เห็นไหม
หลังคาขึ้นไปช่วยเอาอาหารเม็ดให้กิน
มันกินกันแบบหิวโหยเลยอะคุณ

หลังจากนั้นเนี่ยกู้ภัยเองก็พาทีมข่าวนั่งเรือดูรอบหมู่บ้านนะคะ

นี่มันทะเลอะแล้วคุณมันเคยเป็นพื้นดินคุณเห็นไหมเห็นแต่หลังคา
มันสูงกว่าสองเมตรหมดเลยบางจุดเนี่ยถ้านับพื้นบ้านเกินสี่เมตรไปแล้วอะค่ะ
ไปดูที่โรงเรียนบ้านครูเดือในอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ชาวบ้านก็มีกลุ่มคนที่ต้องอบพยพไปอาศัยอยู่ชั้นสองของโรงเรียน
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยต้องหาจับปลากินเอาเอง
ลำบากสุดๆออกไปไหนไม่ได้เพราะออกไปก็เจอแต่น้ำท่วมมิดหัวค่ะ
ไปขอไปซื้อในบ้านแพ็คละห้าสิบบาทค่ะน้ำดื่ม ใช่ค่ะ แพ็คละห้าสิบบาท น้ำดื่มเนี่ยตี แพ็คละห้าสิบบาท เอามือเปิดตึ้งเอามาแจกฟรีเด้อ ต้องเสียเงิน จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ อันอันอันปีนี้ถือว่านักปีหกสองมา โอ้ยหนักมากค่ะ เนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะคะ
อกจากความช่วยเหลือที่เข้าไปไม่ถึงในบางจุดแล้ว
อย่างที่บอก โจรนี่มันยังไงเนาะ

พายเรือตระเวนงัดแงะทรัพย์สินตามบ้านเรือน
แล้วก็อย่างที่บอกอากาศหนาวด้วยค่ะ
อุณหภูมิช่วงดึกเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส

หนาวมากนะคุณแล้วอยู่ถ้ำกลางน้ำก็ชื้นแล้วนะ
แล้วยิ่งอากาศอุณหภูมิลดแบบนี้อีกโอ้โห

ฟ้ามืดครึ้มทั้งวันแดดนี่ไม่ต้องมองหาเลยนะคะไม่มีเลย
อากาศก็ยิ่งเย็นเยียบเข้าไปอีก
คนเดือดร้อนสัตว์เดือดร้อนเรียกว่าเดือดร้อนกันไปหมดนะคะ
พาไปดูสัตว์อีกกลุ่มนึงแล้วกันที่เดือดร้อนหนักนี่
หมาติดเกาะค่ะคุณเป็นลูกหมาหกตัว
มันติดเกาะอยู่หนาวสั่นเนี่ยไม่มีคนดูแลตัวนิดนึงเห็นไหมคุณ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำได้แค่แวะเอาอาหารเม็ดไปมอบให้นะคะ

ตอนนี้กู้ภัยก็ต้องพยายามวางแผนหาทางช่วยเหลือด้วย
คือต้องช่วยทั้งคนต้องช่วยทั้งสัตว

สัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นไก่เป็นอะไรก็แล้วแต่
ตอนนี้เนี่ย การปฏิบัติหน้าที่ถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบาก

ใครต้องการสนับสนุนกลุ่มกู้ภัยประสานมาเลยที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ตัวไปไม่ได้ส่งกำลังใจส่งของส่งข้าวส่งอะไรไปช่วยได้หมดเลยจริงนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของพายุดิเปรสชันเซินกาค่ะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาบอกว่าดีเปรสชันเซินกาเนี่ยอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ปกคลุมที่บริเวณแขวงเซกองประเทศลาวแล้ว แต่ก็ยังคงส่งผลให้อีสานแล้วก็ภาคกลางแล้วก็รวมถึงกรุงเทพกับปริมณฑลและภาคตะวันออกเนี่ยยังคงมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะ

สูงมิดหัวนะครับอันตรายมากก็ต้องเอาของลงเรือไปช่วย ทานใจไทยรัฐก่อนหน้านี้เราช่วยในพื้นที่อุบลและเดี๋ยวก็คงจะมีการขยับขยายในพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติม
สัปดาห์ก่อนเราไปช่วยที่อายุทยารอบนี้พี่อุ๋ยไปเมื่อวานนี้ก็ช่วยในพื้นที่อุบลด้วยส่วนไหนที่เราช่วยได้ประสานได้เราทำเต็มที่นะครับทานใจไทยรัฐและทานใจจากพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเราจะช่วยกันส่วนที่พิมายเมืองใหม่ครับตลาดสดดังกล่าวในพื้นที่อำเภอพิมายที่โทราชคุณดูสภาพฮะนี่กลางคื

ขุ่นจากขุ่นเริ่มเหม็นเป็นเน่านี่ฮะคุณผู้ชมครับอะนั่นคือในพื้นที่โซนภาคอีสานขยับมาครับ ภาคกลางกันหน่อย คุณผู้ชมครับที่สัพยาชัยนาทฮะนี่คือจุดที่น้ำซัดจนถนนขาดนะ
ทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งแปด คันคลองมหาราช
น้ำกัดเซาะแล้วปรากฏว่ามันก็เลยมีการทรุดตัว

เจ้าของบ้านบางหลังอยู่ไม่ได้ครับ
เพราะกลัวว่ามันจะซัดเอาบ้านไปด้วย
คุณดูสิครับถนนคอนกรีตอะน้ำมันชนะคอนกรีต

เห็นกระแสน้ำที่ไหลออกไปไหมแล้วคุณดู

บางคนบอกครับก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน
มีบ้านไม้ถูกกระแสน้ำซัดพังคลืน

ดูบ้านหลังนี้สิครับเอียงกระเท่เล่เลย

กรมชลประทานปรับลดการระบายน้ำ
เหลือ สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ลดความเดือดร้อนให้กับพื้นที่ใต้เขื่อน

คุณผู้ชมครับคุณมิ้นครับเป็นกุญแจสำคัญ
ในการระบายน้ำสู่พื้นที่รุ่มภาคกลาง
เขื่อนด้วยเพราะถ้าปล่อยน้ำมามาก

ดูสิครับตลาดสัพยาผู้ร้านสะดวก
จากที่เคยเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะก็ต้องปิดนะฮะ
คุณผู้ชมครับ สิงห์บุรีครับ พระสงฆ์สามเณรชาวบ้าน

วัดแห่งนี้ ปรากฏว่าต้องมาช่วยกันกรอกกระสอบทราย
ทำแนวกั้นน้ำท่วมวัดครับ วัดพระนอนจักรีวรวิหาร
นี่ขึ้นท้ายรถบรรทุกมาเลยเนรน้อยฮะช่วยกันครับ
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและแม่น้ำลบบุรี
เอ่อท่วมในพื้นที่ ก็ต้องช่วยกันแล้วครับ
รอความช่วยเหลือไม่ได้เอาแบ็คโฮลมาขุดแบบนี้
นี่คือสิงห์บุรี นครปฐม
นี่ผมพาคุณผู้ชมขยับมาลงมาพื้นที่ภาคกลางแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหน้ำมันไม่ต่างกันเลยนะคุณคิง

หมู่บ้านกฤษฎานคร ยี่สิบหก อำเภอนครชัยศรีที่นครปฐม
ปรากฏว่าน้ำจากแม่น้ำท่าจีนเอ่อล้นตลิ่งคัน
มันทำให้ทะลักคันดินเข้ามาท่วมในพื้นที่
แล้วท่วมบ้านเรือนคุณดูครับมวลน้ำมันมาเร็วและแรงแบบนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งไปช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้านครับ
ต้องเสริมแนวกระสอบทรายคันดินกั้นน้ำต้องหมั่นตรวจสอบความแข็งแรงด้วย

พระท่านก็มาช่วยชาวบ้านชาวบ้านช่วยกัน
สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยในบางพื้นที่ถ้าหากว่าน้ำมันลดเร็วก็ต้องเร่งฟื้นฟู
แต่บางจุดเนี่ยมันมีทั้งน้ำฝนมีทั้งน้ำเหนือและมันมีทั้งน้ำล้นตลิ่งด้วย
เอาใจช่วยครับตรงไหนที่เราช่วยได้เราจะช่วยอย่างเต็มที่นะฮะ